มีอีกหนึ่งคนบันเทิงค่ะ ซึ่งคนนี้เนี่ยก็ทำกิจกรรมจิตอาสามาโดยตลอดนะคะ
ครั้งนี้ได้อุปสมบทค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระบินบรรลือฤทธิ์ซึ่งบอกว่าตั้งใจจะศึกษาธรรมะเป็นเวลา สามสิบ วัน
ขอเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนชาวไทยที่แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยการบวชสำหรับพระบิณฑ์บรรลือฤทธิ์
โดยมีชื่อทางธรรมว่าอาจิตปุญโยแปลว่าผู้ทำบุญไว้ดีแล้ว
โดยพระบิณฑ์เปิดเผยว่าหลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตัวท่านก็ตัดสินใจที่จะเข้าพิธีบวชเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ทันที
และได้เข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ตรงกับวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเคยทรงพระผนวดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ซึ่งตั้งใจจะบวชศึกษาธรรมะเป็นระยะเวลา สามสิบ วันนะคะ
ที่วัดบางแวกแขวงคูหาสวรรค์เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหาน ครเอาวันที่ยี่สิบสองเลย
และในกลางเดือนหน้าจะเดินทางไปท่องแดนพุทธภูมิ สังเวชนียสถานทั้งสี่ที่ประเทศอินเดีย
จริงแล้วจะตั้งใจ บวชตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับ
ทั้งทีต้องให้แบบให้ดีที่สุดนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่าน
สิ่งที่ผมจะบวชเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่
เราได้เกิดมาชาติหนึ่งใน พระบรมที่สมภารของพระองค์ท่านนะครับ
ผมตั้งใจไว้เลยสามสิบวันนะครับหนึ่งเดือน
แต่ด้วยความตั้งใจเนี่ยผมคิดว่าถ้าถึงสามสิบวันแล้ว
ผมยังสบายใจผมอยากที่จะบวชผมก็บวชไปเรื่อย
ไปไหว้ที่พุทธคยาแล้วไปเนปานต่อ นะครับถวายให้พระองค์ท่านเต็มที่ครับ